คุณครับเอาละครับเนี่ยข่าวใหญ่ที่ผมบอกกัน ปลอมยันลอดช่อง
คุณแล้วมันเกิดขึ้นในเมืองไทยใช่ไหมปกติเราจะได้ยินที่ต่างประเทศไง เออ
แล้วมันเป็นลักษณะเหมือนทิชชู่เลยคุณ
ข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่นะครับเพราะว่ามีคนที่ไปซื้อลอดช่องมาจากตลาดนะครับ
ซื้อมาแบบเป็นกิโลนะแล้วก็เอามาแบ่งทานอยู่ที่บ้าน ปรากฏว่าคนในครอบครัวเนี่ยท้องเสีย นะท้องเสียก็เลยหยิบทิชชู่มาตรวจสอบ

ไม่ใช่ หยิบลอดช่องที่อาจจะทำมาจากทิชชู่ มาตรวจสอบ หยิบลอดช่อง เออ

มาทดลองเลยนะฮะแล้วก็มีการร้องเรียนกับหน่วยงานด้วยนะครับ
คนที่ตรวจพิสูจน์ตอนนี้ก็คือนายไตรรงหนูสมแก้วเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปริกอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็เดินทางเข้าพบตำรวจภูทรทุ่งใหญ่หลังจากถูกแม่ค้าหลอกขายลอดช่องปลอม
คุณไตรลงเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ บอกว่าเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ไปซื้อกับข้าว และก็ขนมลอดช่องมา หนึ่ง ถุง ถุงละ หนึ่ง กิโลกรัมเห็นไหมเขาซื้อมาเป็นกิโลไง
ก็ซื้อมาในราคา ห้าสิบ บาท จากตลาดนัดบ้านหนองดีอำเภอนาบอน
จากนั้นก็นำไปให้พี่สาวกินกับน้ำกะทิตามปกติลอดช่องก็ต้องคู่กับน้ำกะทิ
โดยมีผู้เป็นแม่ก็คือคุณแม่แย้มหนูสมแก้วเป็นผู้ที่กินด้วย
เท่ากับคุณแม่กินพี่สาวกินตัวเองไม่กินเพราะว่าไม่ชอบกินของหวาน
ไปสามชั่วโมงทั้งคุณแม่และพี่สาวมีการท้องเสียอย่างรุนแรง
จนเข้าห้องน้ำกว่าสิบครั้งร่างกายอ่อนเพลีย
ก็นำยาไปให้คุณแม่กับพี่สาวได้ทานพักผ่อนซะหน่อย
แต่ว่าตัวเองก็เอกใจสงสัยนะเอกใจสงสัยว่าเกิดจากอะไร
พี่สาวกับคุณแม่กินอะไรบ้างเวลาที่เห็นคนในบ้านท้องเสียเราก็ต้องดูซิ
กินอะไรมาบ้างใช่ไหมก็ไปเอกใจเอ๊ะใช่ลอดช่องหรือเปล่า
เพราะว่าลอดช่องซื้อมากิโลหนึ่งพี่สาวกับแม่กินไปนิดเดียว
ก็ยังเหลืออีกครึ่งถุงนะครับดังนั้นก็เลยไปหยิบลอดช่องครึ่งถุงเนี่ย
เอาล่ะลองมาเทใส่จานดูซิ ลองจับจับบีบบีบบี้บี้ดู
แบบนี้แหละนะคะ เขาบอกว่าเอ๊ะทำไมมันแข็งกระด้าง
คือคุณเห็นเห็นที่เขาอยู่ในมือเนี่ยใช่ไหมเมื่อกี้ที่กล้องซูมไปชัด
มันก็มีความแบบเป็นแห้งมันจะไม่นุ่มนวล
เป็นเหมือนกับทำจากแป้งอ้วนตัวใหญ่เหมือนกับลอดช่องทั่วไป

ลอดช่องจริงเขาบอกว่าถ้าบี้มันจะนิ่มเปื่อยยุ่ย

แช่น้ำมันจะพองตัวนิดหนึ่งนะครับ
แต่ว่าของปลอมมันแข็งกระด้างจัง

มันก็พองนิดเดียวแต่ว่ามันแปลกไงคุณ

แหละครับก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวว่า
นี่คือลอดช่องปลอมทำจากทิชชู่หรือเปล่า
ก็เลยอยากให้หน่วยงานเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ตัดสินใจ
นำไปให้ตำรวจติดตามตัวแม่ค้าเพื่อนำมาสอบถามนะครับ

มันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็กระจายขายอยู่ทั่วไป
จริงต้องรอนะผลการตรวจสอบก่อน
ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยออกมาจะว่ายังไง
เขาบอกว่าคือมันเหมือนกันเป๊ะเลยนะ
คือถ้าดูรูปลักษณ์ภายนอกเหมือนกันเป๊ะเลย
สีเหมือนกันสีเขียวน่ากินเหมือนกัน
แต่ถ้าเอามาจับบี้เปื่อยยุ่ยเนี่ย

คือก็แอบสงสัยนะว่าทำใช้วัตถุดิบอะไรมามาทำนะ

นี่แหละจึงเป็นพาดหัวข่าวนะว่าปลอมยันลอดช่องอะ

ตอนนี้เขาก็ส่งตัวอย่างไปให้หน่วยงานเอาตรวจพิสูจน์แล้วล่ะนะครับ